นี้ที่ปากพนังที่นครศรีธรรมราชบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกอย่างไรบ้าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับคุณยุธยาตุ้มมี
มีรายงานสดมาจากที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช

อากาศแถบชายทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าอากาศสดใสอย่างเห็นได้ชัดนะครับ

ว่าเมื่อวานนี้ทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกทั่วพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักในหลายจุดด้วยนะครับ
แต่ว่าปริมาณฝนก็ไม่ได้ทำให้เกิดภัยพิบัติแต่อย่างใดครับ

ในแถบชายทะเลปากพนังแล้วนะครับ
จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือถนนปากพนังหัวไซ
บริเวณนี้มักจะมีปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่ง
ยิ่งช่วงที่เกิดฝนตกหนักหรือว่าเจอมรสุมต่างๆ

จนบางทีก็ข้ามถนนมาเลยทีเดียว
แต่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครั้งนี้นะครับที่มาปกคลุม

สถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ระบุว่าวันนี้ปริมาณฝนจะอ่อนกำลังลง
หลังมีตกหนักในหลายพื้นที่เมื่อวานนี้ครับ

ที่เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปสำรวจ
ตกหนักตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา
เป็นต้นไปจนถึง สิบหกนาฬิกาเลยทีเดียว ถึงจะเริ่มลดลง ซึ่งปริมาณฝนโดยรวมทั้งจังหวัดนั้นก็ไม่ได้มากพอที่จะเกิดภัยพิบัติ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
รับมือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและจากการพยากรณ์อากาศศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณรอยต่อระหว่างสุราษฎร์ธานี

แต่ว่าช่วงสายนะครับก็จะเคลื่อนไปปกคลุมที่สุราษฎร์ธานี
ช่วงเย็นจะค่อยเคลื่อนออกไปในฝั่งอันดามัน

ช่วงดึกก็จะลงสู่ทะเลอันดามันครับ
ส่วนประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางแล้วนะครับ

ยังขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่ง
ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่ง
ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยก็ออกเดินเรือได้แล้ว

แล้วก็เรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งอีกหนึ่งวันนะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนใต้
อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเฝ้าระวังภัยพิบัติไปพร้อมๆกัน
ซึ่งก็ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอปากพนัง